แน่นอนครับเมืองทองมีการแถลงข่าวกันก็ยืนยันนะครับว่า
จะส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อรักษาแชมป์แบบเด็ดขาดเลย
จากที่ถือครองความได้เปรียบในเกมแรกอยู่แล้วนะครับ

เกมแรกเมืองทองชนะไป สามหนึ่ง นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมางานแถลงข่าววันนี้พระดอนศรีปานครับโค้ชของเมืองทองบอกว่านัดที่สองนะครับผู้เล่นที่ดีที่สุดตัวต่างชาติที่กลับมา
ตกลงหมดนะครับเอเบตี้เฟอร์นันเดสเรียนโดอาซัมซาวแล้วก็จะให้ความสำคัญกับถ้วยใบนี้
แล้วก็มั่นใจว่าทีมจะคว้าถ้วยใบแรกในปีนี้มาครองให้ได้ครับ
แล้วก็นัดนี้เราได้ตัวผู้เล่น ตัวหลักกลับมาจากการ พักผ่อน
แล้วก็ได้มีโอกาสซ้อมร่วมกันประมาณ เกือบอาทิตย์
ก็ถือว่า เราจะจัดผู้เล่นที่สมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุดลงไปเล่นในวันพรุ่งนี้
ซึ่งเป็นแกนหลักของเราก็ถือว่าเราให้ความสำคัญกัน
นัดนี้พอสมควรที่ต้องการที่จะ เป็นผู้ชนะในในการแข่งขันพรุ่งนี้
ก็ถ้าผลงานขันยังไม่ยังไม่สามารถได้เปรียบอะไรอย่างนี้
เราก็ยังใช้ผู้เล่นแกนหลักในการ รักษาผลการแข่งขันให้ได้
ส่วนโค้ชนะครับของทางซาน่านะครับวอร์ดินตันนะครับก็บอกว่าที่ผ่านมาทีมก็มีสถิติที่ดีในเกมเยือนถ้วยใบนี้จากสองรอบที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้หมด
ดังนั้นจะเต็มที่นะครับแล้วก็หวังจะพลิกกลับมาคว้าแชมป์ด้วย
เงื่อนไขนะครับที่เมืองทองจะคว้าแชมป์เนี่ยค่อนข้างสดใสเลยครับ
เพราะว่าถ้าไม่แพ้ด้วยผลต่างสามประตูขึ้นไปนะครับแพ้ศูนย์ต่อสองก็ยังเพียงพอที่จะเป็นแชมป์
เนื่องจากว่ากดประตูทีมเยือนดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามเท่ากัน
สกอร์รวมเท่ากันนาเวโกเท่ากันทุกอย่างตัดสินด้วยการโดนจุดโทษทันทีนะครับ
ก็ย้ำโปรแกรมการแข่งขันกันสักนิดนึงนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลแม่โขง
โยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะคะ
จะแข่งกันในวันเสาร์นี้พรุ่งนี้นี่แหละ
หก มกราคมนะคะที่สนามสุพัชลาไสยสามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้นะคะ เริ่มเข้าสัญญาณประมาณเวลา หกโมงยี่สิบ นาที
หลังรายการคืนความสุขให้คนในชาตินะคะ ส่วนเกมการแข่งขันจะเริ่มคิกออฟ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มตก